คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์บนท้องถนนแหม
แก๊งปลาหินแก๊งปลาสิ่งของยังอารวาสอยู่ครับ

โอ้โหโดนปลาใส่รถสิฮะ

โอ้โหเห็นคนข้างทางไหมฮะ
เดี๋ยววงกลมให้ดูกันอีกทีนึง
ยืนจังกล้าแล้วก็ปลาของเข้ามาใส่
นี่ครับคนนี้ฮะเขายืนเหมือนดักเลยนะคุณนะ

เครื่องของใส่เข้ามาในรถเสียงดังปั๊กเลย
นี่ครับจังหวะนี้โอ้โหเห็นชัดจะเลย
แล้วคุณดูเขากางขาอ้าแบบว่า

กล้องหน้ารถก็สามารถจับภาพเอาไว้ได้นะครับ
ผู้ชายคนนี้ยืนริมถนนแล้วก็ปลาสิ่งของ
เข้ามาที่รถคันที่ติดกล้องหน้ารถนะครับ
คนในรถสะดุ้งโยงเลยตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น
พอมาดูภาพจากกล้องหน้ารถเห็นชัดเจนเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายตากศิลป
ตำบลบางกระจ่าอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีครับ

นายอุเทนกลิ่นกล้าเดินทางเข้าแจ้งความกับ
พนักงานสอบสวนที่สพเมืองจันทบุรีนะฮะ
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นประมาณบ่ายสองโมง
เขาขับรถเก๋งมาตามถนนสายตากศิลป
เพื่อไปทำธุระในตัวเมืองจันทบุรีนะครับ
พอมาถึงทางโค้งเนี่ยแหละฮะเห็นเลยผู้ชายคนนี้
ใส่เสื้อยืดลายพรางตัดผมเกลียนนุ่งกางเกงยีน
รองเท้าแตะมือซ้ายถือของแข็ง
ดูไม่ค่อยออกหรอกว่าเป็นอะไรแต่น่าจะเป็นเหมือน
ท่อนไม้หรือเปล่านะฮะเดินออกมาจากข้างทางฮะ
อ้าขาแล้วก็เครื่องเต็มแรงมาแบบนี้นะครับ
เสียงดังจนลูกที่นั่งมาในรถตกใจ
ทีนี้ไม่มีใครกล้าจอดดูฮะเพราะว่าผู้ชายคนดังกล่าวเนี่ย
โอ้โหท่าทางเนี่ยดุนะฮะ แล้วทีนี้เขาก็เลยขับรถไปที่ปลอดภัย
แล้วก็จอดรถลงมาดูพบว่าโอ้โหรถเสียหายครับ
เป็นรอยบุบนะทีนี้เปิดกล้องวงจรปิด
ขออภัยเปิดกล้องหน้ารถดูตัดสินใจนำภาพจากกล้องหน้ารถเนี่ยฮะ
เป็นหลักฐานเข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวน
เขายืนยันนะผมไม่เคยมีศัตรูกับใครไม่เคยไปสร้างเรื่องสร้างปัญหากับใคร
ไม่รู้จักบุคคลในคลิปเลยนะครับและทีนี้ก็เลยไม่รู้ว่าคนในคลิปเนี่ย
คว่างปลาสิ่งของใส่รถเขาทำไมนะฮะ
ขับมาตามถนนตากศิลป์นะฮะทีนี้ ก็เหมือน ขับรถตามปกติครับ
ไม่มีอะไรก็อยู่ดีเขาก็เดินข้ามถนนมาจากอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วก็ เอาไม่แน่ใจว่าเป็นไม้หรือว่าเหล็กครับ
ที่ฟาดเข้ามาตามที่เห็นใน คลิปอะครับ
อืมแรงไหมพี่ตอนนั้นอะ
ก็แรงครับก็ตกใจเหมือนกันครับ

ก็คือไม่ได้ไม่ได้คิดว่าเขาจะวิ่งข้ามมา
ใช่ ก็เหมือนว่าเราก็คิดว่าคนข้างถนน
ฝั่งนู้นเขาอาจจะเดินข้ามถนนมาอย่างนี้ก็ปกติธรรมดา
เพราะเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครอยู่แล้ว
ตอนแรกที่เห็นนะนึกว่าเขาเดินข้ามถนนมา
แต่พอเปิดกล้องแล้วก็เจอปลาแบบนี้นะฮะ

เขาก็กลัวนะกลัวว่าจะไปก่อเหตุกับรถคันอื่นนะฮะ

ก็อยากให้ตำรวจจัดการให้ได้โดยเร็วนะครับ